ข่าวต่อไปนี้ก็ สุด

ถ้ามีน้องมีเด็กนั่งดูอยู่ด้วยก็แนะนำหน่อยก็แล้วกัน
แต่มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นในสังคม
ผู้หญิงคนหนึ่งขึ้นโรงพักแจ้งความว่าถูกแฟนตัวเองนะ

มอมเบียร์แล้วก็พาเพื่อนที่ติดหนองใน
หรือว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ของผู้ชายเนี่ยนะครับ

สวิงกิ้งก็คือการมีเพศสัมพันธ์ในครั้งเดียวหลายๆคนพร้อมๆกันเนี่ย โอ้ย

คือติดโรคตอนนี้เธอบอกว่าตุ่มขึ้นเต็มตัวเลย
นางสาวจันทร์อายุสี่สิบเจ็ดปี
หลังจากถูกในต้อนอายุห้าสิบสองปีเนี่ยเป็นแฟนกัน

แล้วก็ยังถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ด้วย
เรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมครับ

ต้อนคนเป็นแฟนเนี่ยนั่งดื่มเบียร์ด้วยกันอยู่
จากนั้นฝ่ายชายก็ชวนไปม่านรูด
เป็นแฟนกันไปม่านรูดนะฮะ
บอกว่าจะพาไปเปลี่ยนบรรยากาศ
แต่พอไปถึงห้องพักในม่ารูดปรากฏว่า
ในอู๊ด ในอู๊ดคือเพื่อนของในต้อนเนี่ย
มาแก้ผ้ารออยู่ในห้องแล้วครับผู้ชมฮะ อ้าว
บอกอันนี้ไม่ใช่แล้วเธอพยายามดิ้นหลบหนี

หนีไม่ได้ครับ และก็ถูกทั้งสองคนจับถอดเสื้อผ้าจากนั้น
อู๊ดเป็นคนลงมือข่มขืนคนแรกครับขณะที่ในต้อนเป็น
คนถ่ายคลิปวิดีโอพอถ่ายคลิปหนำหนำใจแล้วขอ
อภัยนะฮะก็มามีเพศสัมพันธ์แบบสวิงกิ้งโดยไม่สวมถุงยางอนามัย
จนสำเร็จนะฮะนะฮะในข่าวบอกแบบนั้น

พร้อมกับขู่บอกว่าหากไปแจ้งความ
หรือบอกใครนะ อาจจะไม่ได้ใช้นะเงินอะ
ผ่านมาเกือบสองเดือนครับนางจันทร์
ตอนนี้นะเธอเริ่มมีตุ่มขออภัยนะครับ
มันเป็นมันเป็นข่าวต้องต้องบอก มีตุ่มขึ้นที่
อวัยวะเพศและตามลำตัวนะครับแล้วช่องคลอดก็มีกลิ่นเหม็นเธอบอกแบบนั้นนะฮะไปหาหมอครับหมอบอกว่าเธอติดโรคหนองใน
เธอจึงโทรหาในต้อนเพื่อสอบถาม
แต่แฟนตอบกลับมาว่ายังไงรู้ไหม ยังไงฮะ
พี่ขอโทษนะลืมบอกไปว่าเพื่อนพี่มันเป็นหนองใน
โอ้ยเป็นแฟนกันภาษาอะไรเนี่ย
นี่ฮะแล้วก็ยุติการสนทนาไป
หลังจากนั้นครับในนางสาวจันทร์
ผู้เสียหายนะฮะไปที่โรงพยาบาลบ้านค่ายจะไปทำ
ที่ในต้อนจะกลัวจะตกใจจะรับผิดชอบ
ส่งข้อความทางไลน์มาว่ายังไงรู้ไหม
ผมบอกแล้วว่ามันมีหลายโอยข่าวนี้
เป็นข่าวโดยไม่ต้องเชิญชอบดังดี
แล้วยังขู่ซ้ำด้วยบอกว่าระวังจะหาที่อยู่ไม่ได้

ยังไม่พอ ยังไม่พอให้ได้โอยกันอีก
หลังเกิดเหตุในต้อน ยังพูดเชิญชวนให้เธอไปร่วม

บอกว่าเดี๋ยวจะให้ที่แปลงนึงนะ

ขณะนี้เธอบอก ไม่รู้จะบอกว่ายังไง

เสียใจก็เสียใจกลัวอายไม่กล้าไปทำงาน
กลัวฝ่ายชายจะทำร้ายกลัวลูกสาวจะรู้

ไม่คิดว่าคนที่คบหากันมารักกันมาด้วยความรักสองปี

จะทำกับเธอเยี่ยงสัตว์แบบนี้ฮะ
นี่แหละฮะข่าวนี้ สุดจริง